การแก้ปีชงเนี่ยให้อยู่ในช่วงของวันที่เท่าไหร่ฮะ

ที่จะมีความรุนแรงเกี่ยวกับราศีขึ้นมาอีกฮะ
ครั้งหนึ่งเนี่ยนะฮะเธอเคยผูกคอตาย
รอยเชือกที่คุณแขวนคอ

กลายเป็นคุณเนี่ยเป็นคนเห็นผี

รูปร่างสูงดำผมหัวเกียร
ผู้ชายคนนี้เขาก็มากระชาก กระชากลากอืม
ลากตัวอุ้มอะจะให้ตกให้วิญญาณหลุดหรือยังไงอะ
ผู้ชายคนนี้ผูกคอตายไว้เขาก็จะมาเอาอุ้มไปแทน
แล้วเวลาคุณจะสื่อสารกับเขาคุณสื่อสารได้ไหม
อุ้มใช้จิตว่าให้มาแบบไหนก็จะมาดี

คุณสามารถเรียกผีมาคุยกับคุณได้ไหม?